ดข่าวคราวในแง่ลบที่อาจจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่หัวหินครับ
ครอบครัวชาวอังกฤษครอบครัวนี้ถูกชายฉกรรจ์
ซึ่งมีลักษณะอาการเหมือนมึนเมาเนี่ยทำร้ายร่างกายจนสลบอยู่กลางถนน
ตอนนี้ตำรวจจับกลุ่มกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุได้แล้วบางส่วน
ซึ่งก็ถูกบันทึกเอาไว้ในช่วงเวลาประมาณตีสองของวันที่ สิบสาม เมษายน
ช่วงสงกรานที่ผ่านมานะครับบริเวณปากซอยบินทบาทหน้าวัดหัวหิน
ขณะที่นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษสามคนซึ่งก็เป็นพ่อแม่ลูกครับ
ถูกกลุ่มชายชะกันทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัส
หลังจากที่มีเหตุกระทบกระทั่งจากการเดินชนกัน
ขณะที่กำลังร่วมงานสงกรานต์นะครับแล้วก็มีชกต่อยแบบนี้
ครับ ล่าสุดพันตำรวจเอกชัยกรศรีลาเดโช ผู้กำกับการสถานี
ตำรวจภูทรหัวหินเปิดเผยว่าหลังจากเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตามจับผู้ก่อเหตุได้แล้วสามราย
คือนายสุพัทราใบทองอายุ สามสิบสอง ปี
นายยิ่งใหญ่แสงคำอินอายุ สามสิบสอง ปี
นายศิวะนกศรีอายุ ยี่สิบ ปี
ทั้งหมดรับสารภาพว่าลงมือจริง
สาเหตุนั้นเกิดจากเดินชนกันแล้วประกอบกับมีอาการมึนเมาอยู่ด้วยนะครับ
โดยยังมีผู้ร่วมก่อเหตุหลบหนีอีกหนึ่งคนครับ
ซึ่งขณะนี้รู้ชื่อนามสกุลแล้วแล้วก็ออกหมายจับแล้วนะครับ
ฝรั่งชาวอังกฤษเนี่ยเป็นลมสลบเหมือดอยู่กลางถนนแบบนี้นะครับ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาดังกับผู้ที่ก่อเหตุทั้งสามราย
ในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้นได้รับอันตรายสาหัส
เบื้องต้นเตรียมนัดสืบพยานล่วงหน้าในวันที่ สาม พฤษภาคมนี้
ก่อนที่นักท่องเที่ยวคือสามีแล้วก็ภรรยาชาวอังกฤษจะบินกลับประเทศ
ส่วนลูกชายนั้นตอนนี้คือบินกลับประเทศไปล่วงหน้าแล้วนะครับ
เว็บไซต์ของสื่อต่างชาติหลายสำนักอย่างเช่น
ใจความระบุว่าครอบครัวชาวอังกฤษประกอบด้วยคู่สามีภรรยาอายุ หกสิบ ปี
และลูกชายอายุ สี่สิบ ปี ถูกกลุ่มวัยรุ่นคนไทยอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีทำร้ายในคืนวันสงกรานต์
เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วสามรายเหลือเพียงอีกหนึ่งราย

นอกจากนี้ในช่วงท้ายของข่าวนะครับที่มีการนำเสนอในเว็บไซต์ต่างประเทศ
ก็เขียนเชื่อมโยงไปถึงคดีฆ่าสองนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เกิดขึ้นที่เกาะเต่า
เมื่อ สอง ปีก่อน เป็นการเตือนให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวไทยเนี่ยต้องระมัดระวังตัวตลอดเวลาด้วยนะครับ
นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่าพยานชาวต่างชาติซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ ก็โพสต์ข้อความผ่านเว็บไซต์
ครอบครัวชาวอังกฤษเดินออกจากบาร์แห่งหนึ่ง โดยผู้ที่โพสต์นะครับ แล้วก็ภรรยาเดินตามหลังมา
ขณะที่ออกห่างจากร้านไป ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเนี่ยจู่ๆวัยรุ่นชายชาวไทยครับเข้าไปทำร้ายนักท่องเที่ยวโดยชกไปที่ใบหน้าของผู้หญิงสูงอายุและทำร้ายสามีรวมถึงลูกชายของเธอทั้งสามนอนสลบเหมือดอยู่กลางถนน
ระหว่างนั้นเขาก็เข้าไปพยายามที่จะช่วยเหลือแต่ก็ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บ
หลังจากที่กระทู้นี้ได้รับการเผยแพร่ออกไปนะครับก็มีชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจำนวนมากครับ